รีวิวฝ่าฝืนโควิดนะ ขัง มีผู้หญิงคนหนึ่ง
มันมีคนไม่ทำตามกฎหมาย
เพราะว่าไม่ยอมกลับบ้านตอนสี่ทุ่ม
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องผิดกฎหมายมาดูเป็นตัวอย่างกันหน่อยนะคะ
ว่าผิดกฎหมายอย่างไรผู้หญิงคนนี้โพสต์ภาพเป็นใบเสร็จ
ประกันตัวชั่วคราว สี่หมื่น บาท
และบันทึกการจับกลุ่มของสอนอทองหล่อ
พร้อมกับเขียนบรรยายตกเป็นผู้ต้องหา
ฝ่าฝืนคำสั่งตามพรกฉุกเฉินว่า
คนแรกของพรกรฉบับนี้สนทองหล่อมันน่าภูมิใจไหม
วันแรกก็โดนจับแล้วแถมนอนห้องขังด้วยหนึ่งคืนไม่ได้เมาด้วยนะ
เช้าเพิ่งเคยได้กินข้าวหลวงครั้งแรก
ประกันตัวหนึ่งวันพิมพ์ลายนิ้วมือ
นัดขึ้นสารแขวงพระนครใต้
รถที่ไม่เคยได้นั่งก็ต้องนั่งใช่ไหม
ประสบการณ์ชีวิตรถผู้ต้องขังนะคะต่อไปนี้สองทุ่ม
จะกลับจากบริษัททันทีนอนอยู่อโศกดีเผือก เผือก
อยากกลับแบริ่งเป็นยังไงล่ะงานเข้าทั้งคืนเลย
รถมันอาจจะติดนะโดยเฉพาะช่วงสามทุ่ม
หลายคนอยากกลับบ้านแล้วมันเป็นคืนแรกไงคะ
รถอาจจะติดด้วยเนี่ยนะคะ ใช่ค่ะพอถูกจับ แต่กฎหมายก็คือกฎหมายนะ

ว่าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเนี่ยนะคะจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
จากนั้นเอาไปทำบันทึกการจับกลุ่มนำตัวเข้าสู่ห้องขัง
ก็มาไม่ได้เหมือนกันเนี่ยนะคะก็ต้องมาหลังตีสี่
พอเดินทางมาถึงตำรวจก็ให้รอถึงเก้าโมงครึ่ง
เพราะจะต้องรอตรวจประวัติคนทำผิดพิมพ์ลายนิ้วมือ
กว่าจะเสร็จก็สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงแล้ว
หลักทรัพย์๔๐๐๐บาทประกันตัว
แต่ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะคะเธอบอกว่าถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนโพสต์คนแรก
แต่มองไปรอบตัวก็มีเหมือนกันแปดคนขึ้นขึ้นศาลพร้อมกันวันจันทร์ค่ะ

เขาเอาจริงเอาจังคุณผู้ชมคุณตกเป็นผู้ต้องหาโดยที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะ

ตอนนี้เนี่ยโควิดนะตามหลอกหลอนทุกคนเลยบางคนบอกว่ากลัวยิ่งกว่าผีอีก